เรื่องราวของเน็ตไอดอลโรมาดูศิลปินลูกทุ่งชื่อดัง
คุณแดงจิตรกรที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายนะคะ
ตอนนี้อาการก็ยังคงซุดนะคะ

แต่ว่าเจ้าตัวกำลังใจดีนะคะแล้วก็อยากจะกลับบ้าน
ความคืบหน้าของนายสมคิตเกรดภูเขียวหรือแดนจิตรกรอายุ สี่สิบหก ปี

หลังจากที่ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาเนื่องจากว่าอาการทรุดนั้น
หลังจากที่ทีมแพทย์ได้เจาะคอใส่ท่อช่วยหายใจ
ทำให้หายใจสะดวกมากขึ้นเหนื่อยหอบน้อยลง
ระดับออกซิเจนในเลือดดีขึ้นอาการทั่วไปทรงตัว
แพทย์ก็ได้ให้อาหารทางสายยางค่ะ
เพราะว่าผู้ป่วยนั้นมีร่างกายสู้ผอม
แต่ว่าใบหน้านั้นดูสดใสมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
เมื่อมีคนมาเยี่ยมก็จะยิ้มทักทาย
เพราะว่ายังไม่สามารถที่จะเปล่งเสียงพูดได้
แต่ก็รับรู้ถึงกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้
ส่วนทางด้านนางกองรามลือชัยซึ่งเป็นมันดาของคุณแดงนี่นะคะ
รวมไปถึงนางอุไรวันเกรดภูเขียวภรรยา
รวมถึงลูกของคุณแดนจิตรกร
ก็มาเฝ้าดูแลอยู่ที่หน้าห้องไอซียูต่อเนื่อง
แฟนเพลงก็ยังทยอยเข้ามาเยี่ยมไม่ขาดสาย
ก็มาเยี่ยมตามเวลาที่แพทย์กำหนดให้เยี่ยมได้นะคะ
นอกจากนี้ตัวแทนของนายธนทัศน์ชัยอัดหรือแกงส้มเดอะสตาร์
นักร้องศิลปินวัยรุ่นชื่อดังนี้นะคะ
ก็ได้นำเงินมามอบช่วยเหลือครอบครัวแดงจิตรกรด้วย
และได้อัดวีดีโอพร้อมกับให้กำลังใจ

และให้กลับมาร้องเพลงให้แฟนได้ฟังกันอีกครั้งด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านนายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสาร
รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลบุรีรำก็บอกว่า
ตอนนี้ถือว่าอาการทรงตัวค่ะ
แต่ก็ยังคงจะต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อที่ปอด
ส่วนกำลังใจของคุณแดงนั้นก็ค่อนข้างดีทีเดียว
แต่ก็เริ่มมีบ่นเปลยว่าอยากจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษานั้นโรงพยาบาลรับผิดชอบเองค่ะ
เว้นว่าถ้าหากผู้ป่วยอยากจะย้ายไปอยู่ห้องพิเศษเท่านั้น
ซึ่งทางนายแพทย์จรรย์ทองพับทองทัพ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรำก็กำชับทีมแพทย์ให้ดูแลเป็นพิเศษ
ก็คาดว่าจะรักษาอยู่ในห้องไอซียูอย่างน้อยประมาณ สี่ถึงห้า วัน